ท่านผู้ชมครับที่หนองคายนะครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
มีสามีภรรยาเนี่ยทะเลาะกันนะครับคือทางฝั่งของฝ่ายหญิงเขาบอกว่าเขาขอเลิกไปแล้ว
แต่ฝ่ายชายบอกยังไม่ได้เลิก ทีนี้พอมามาเจอกันก็ทะเลาะกันโมโหเอาปืนเนี่ย ตบเมีย
พี่ชายของเมียมาเห็นก็เข้ามาห้ามถูกยิงบาดเจ็บนะครับ นี่ต้องพามาโรงพักกันส่วนตัวคนก่อเหตุนี่ก็ถูกคุมตัวไว้ได้เหมือนกัน ค่ะ
ในสภาพเจ็บเหมือนกันเพราะไปเหยียบเศษแก้วนะครับ นี่สภท่าบ่อนะฮะที่จังหวัดหนองคายนะครับได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบนะครับ
คนถูกยิงบาดเจ็บตอนนั้นถูกนำตัวมาส่งโรงพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลสมเด็จ
นะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักในพื้นที่ บ้านโพนทองตะบนโพนทองอำเภอโพตาก
จังหวัดหนองคาย ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะฮะ ญาติพามาส่งโรงพยาบาล
นี่ปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับที่คนร้ายใช้ก่อเหตุปืนลูกโม่
จุดสองสองนี่ ทางญาติญาติเขาก็เก็บมาให้กับตำรวจนะครับ มีน้องสาวของคนเจ็บนะฮะ
สมมุติว่าชื่อคุณหนึ่งก็แล้วกันนะเธออายุสี่สิบปีนะครับ
เธอบอกว่าเธอเป็นน้องสาวของนายวิรัตินะฮะคนเจ็บนะฮะ
คนก่อเหตุก็คือสามีเธอเองชื่อเจษฎาพรหรือว่าปาล์ม
ปามเนี่ยอายุยี่สิบแปดนะครับเป็นสามีรุ่นน้อง
ทางหนึ่งเนี่ยบอกว่าปาล์มเนี่ย ที่มายิงพี่เธอเพราะเมื่อคืนนี้เข้าใจผิด
คิดว่าพี่ชายเธอเนี่ยเป็นคนบอกให้เธอเลิกคบกับปาล์มทั้งที่ความจริงแล้วไม่ใช่
เธอแยกอยู่กับปาล์มเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะแล้วเมื่อวานนี้เนี่ย ทะเลาะกันอีก
เธอก็ตั้งใจว่าจะเลิกอย่างจริงจังก่อนหน้านี้เคยเลิกกันหลายรอบ
รอบล่าสุดเนี่ยเธอแยกตัวมานะไม่อยากอยู่ด้วย ประกอบกับปาล์มเป็นคนขี้หึง
อารมณ์ร้อนโมโหรุนแรง เธอก็เลยตั้งใจจะมาบอกญาติปาล์ม
แต่ปาล์มเนี่ยตามมาบ้านพี่ชายของเธอแล้วเอาปืนมาด้วยนะครับมาถึงเนี่ย
ยิงปืนขึ้นฟ้าสองนัดแล้วก็รีดตรงมาหาเธอใช้ปืนตบหน้าเธอ
ระหว่างนั้นพี่ชายเธอเนี่ยเห็นเหตุการณ์ก็เข้ามาห้าม
จนมีการยื้อแย่งปืนกันเกิดขึ้น
แล้วมันก็มีเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นสี่นัด
ก่อนที่ในปามเนี่ยจะโยนปืนทิ้งไว้แถวนั้น
ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
หันมาดูอีกทีนึงพี่ชายเธอถูกยิงไปนัดหนึ่ง
ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งทางหนึ่งเนี่ยบอกว่าปามนี่เคยขู่เอาไว้นะครับ
ว่าถ้าเกิดเลิกกับปาล์มเนี่ย
ปาล์มจะฆ่าตายให้หมด
ฆ่าแบบฆ่ายกครัวเลย
แกก็เอิ้นหนูออกไปนั่นแหละแกว่าหนูอยู่กับผู้ชายแต่ว่าหนูไม่ได้อยู่หนูอยู่กับอ้ายกับเพื่อนกับน้อง ครับ
แกว่าแกหักหนูหลายแกหัว ครับ เป็นเป็นแฟนที่
ถูกต้องตามกฎหมายคือจดทะเบียนป่ะ พ่อค่ะเพิ่งคบกัน

แค่หึงแค่บอกแค่หักไหลแค่ห่วงหลาย
วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปดูจุดเกิดเหตุไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
ได้กล้องวงจรปิดปากซอยทางเข้าหมู่บ้านโพนทองนะฮะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโลเมตร
ช่วงสองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่มเมื่อวานนี้นะครับ
จะเห็นจักรยานยนต์ของคนก่อเหตุเนี่ยในปามเนี่ยขี่ผ่านกล้องไปด้วยความรวดเร็ว
อันนี้เป็นก่อนจะเกิดเหตุเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าเขายิงกันก็นู่นนะฮะ
เกือบเกือบเที่ยงคืนนะครับ ที่สพโพตากเจ้าของพื้นที่นะครับ
วันนี้ได้เชิญตัว ทางหนึ่งนะฮะที่เป็นน้องของคนเจ็บเป็นภรรยาของคนก่อเหตุ
แล้วก็ลูกสะพ้าย ของนายวิรัติคนเจ็บ มาสอบปากคำนะฮะ
สอบปากคำอยู่สามชั่วโมงเกี่ยวกับรายละเอียดต่างนะฮะ
พอสอบปากคำเสร็จนักข่าวก็พยายามถามข้อมูลนะครับ
แต่ว่าทั้งสองก็ไม่ขอให้ข้อมูล
นี่นะครับส่วนในปามนะครับ คนก่อเหตุเมื่อคืนนี้ก็ถูก คุมตัว
ได้นะฮะญาติญาติของคนเจ็บนะครับ ช่วยกันจับตัวไว้ในที่เกิดเหตุนั่นแหละ
นี่ฮะ แล้วตำรวจก็คุมตัวมาที่โรงพักตอนห้าทุ่มนะครับ
กู้ภัยเองต้องมารับตัวต่อนะฮะ เพื่อไปส่งโรงพยาบาลไปทำแผลนะครับ
เพราะในปามเนี่ย เหยียบเศษแก้ว เหยียบเศษแก้วจนเป็นแผลที่เท้าซ้าย
ปามบอกว่า เมื่อคืนนี้พอไปถึงบ้านของหนึ่งเนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งเครื่องแก้วใส่เขาก่อน นี่ทำให้เขาบาดเจ็บนี่ฮะ
สาเหตุที่ไปหาหนึ่งเพราะหนึ่งเป็นคนโทรมาหาปาล์ม
บอกว่าคิดถึงให้มาหาหน่อย ซึ่งปาล์มยืนยันว่ายังไม่ได้เลิกกันนะครับ

ที่บ้านของคนเจ็บนะครับบ้านของนายวิรัตินะฮะถนนหน้า
บ้านยังมีร่องรอยขวดแตกเป็นชิ้นเล็กอยู่นะฮะเศษขวดนะ
ครับอยู่เต็มถนนนะครับนี่เห็นไหมฮะจุดที่ในปามถือปืน
ยิงในวิรัติเนี่ยเป็นบริเวณแคร่ข้างบ้านนะครับก็มีขวด
เหล้าอยู่หลายขวดนะครับ
ภรรยาของคนเจ็บนะครับบอกว่าเมื่อคืนนี้ประมาณสามทุ่มเธอ
เข้านอนแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ลูกสะพ้ายของเธอเนี่ยแล้วก็สามี
เธอนั่งกินหมูกระทะกันอยู่ที่แคร่ข้างบ้านอยู่อยู่ได้ยิน
เสียงในปามมาเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้านแล้วมีเสียงปืนดัง

แล้วเธอก็เห็นสามีเธอเนี่ยวิ่งออกไปนะฮะก่อนที่สามีจะ
ถูกยิงจนล้มลงอยู่กับพื้น
ยืนยันว่าฝั่งสามีเธอไม่ได้ปลาขวดไม่ได้ปลาอะไรใส่
ปามนะครับในปามเนี่ยคงวิ่งหนีแล้วไปเหยียบเอง แล้วก็
ไม่เชื่อด้วยที่ปามบอกว่า หนึ่งบอกว่าคิดถึงหนึ่งโทรให้มา
หาหรือว่าปาล์มจะคิดถึงหนึ่งอะไรก็แล้วแต่เพราะในปาล์มเป็น
คนชอบพูดจาไปเรื่อยเปื่อยเธอยืนยันว่าความสัมพันธ์ระหว่าง
ปาล์มกับหนึ่งนะฮะ ตรงเรื่องนี้เนี่ย ปาล์มกับหนึ่งเนี่ย ไม่ได้คบหากัน
แบบแต่งงานหรือฉันสามีภรรยานะครับ

แล้วก็ห่างกันไปนานแล้ว
หนึ่งเองก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
หลังจากที่พาลูกไปเรียนที่ตัวอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
เชื่อว่าปาล์มเนี่ยคงตั้งใจมาหาหนึ่ง
แล้วเผลอเนี่ยตั้งใจมาเอาชีวิตด้วยเพราะเอาปืนมาด้วย
เขาก็ตั้งใจมาฆ่าตัวเอาปืนมายิงปันนะแม่นบ่สัน อืม มันก็ต้องหวังฆ่าตัว มาผู้เดียวเลย โอ้ยมันก็มันก็สิเมา เขามาคนเดียวโดดๆ
ล่ะเบิ่งทรงมันน่ะเมา

แม่ก็จนตกใจอย่ามันยิงแม่เนาะแม่ยืนอยู่มองขั้นใดก็ใกล้มัน
เรื่องทางคดีนะครับสพโพตากบอกว่าเบื้องต้น

ก่อนนะครับคือพยายามฆ่านะฮะ
แล้วก็จะนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดหนองคายวันพรุ่งนี้นะครับ